เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีปิตุฆาตลูกฆ่าพ่อในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ
เมื่อมีลูกชายตัวดีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทั้งดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาจนเมาหลอน
มีการใช้เขียวตัดปามในการฟันพ่อจนตายคาที่
ภายหลังจากที่มีการจับกุมตัวได้เจ้าตัวไม่ได้มีท่าทีสะทกสะท้านในบาปกรรมและการทำผิด
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพนายเปล่งแก้วมณีวัยห้าสิบห้าปีถูกลูกชายแท้
ใช้เขียวตัดปลามฟันเป็นแผลชะกันนอนตายคาไร่สับปะรดหมู่ที่สาม
บนป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองเมื่อค่ำวันวาน
ใกล้กันพบเขียวเปื้อนเลือดทูตมรณะตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
หลังก่อเหตุนายรณชัยแก้วมณีลูกชายวัยสามสิบปีอาศัยความมืดหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย
ตำรวจสพวังจันทร์รุดไปสอบพยานพบตัวลูกชายมีพฤติกรรมเสพยาบ้าเป็นประจำ
ซ้ำยังเคยขู่ฆ่าพ่อแม่มาแล้วหลายครั้งก่อนเกิดเหตุเสพทั้งยาดื่มทั้งเหล้าจนเมาหลอน
มีปากเสียงทะเลาะกับพ่ออย่างรุนแรงก่อนจะใช้เขียวตัดปามฟันพ่อจนตายคามือ
นางสมรสกำลังพักภรรยาผู้ตายและแม่คนก่อเหตุรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้การลูกชายเดินถือมีดมาหาแล้วบอกฆ่าพ่อตายแล้วตอนแรกก็ไม่เชื่อกระทั่งไปเจอศพถูกฆ่าสยดสยอง
งานนี้ผู้กำกับบอลพันตำรวจเอกณัฐพลหอมจันทร์สั่งชุดสืบสวนไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดี
ทิ้งกำลังซุ่มดูความเคลื่อนไหวที่บ้านรอจนกระทั่งรณชัยย้อนกลับมาจึงรวบตัว
สีหน้าท่าทางของรณชัยไม่มีท่าทีสำนึกเลยสักนิดพูดจาวกวนไปมาอ้างตอนทะเลาะกันถูกพ่อใช้หนังสติ๊กไล่ยิง
จึงต้องใช้เคียวต่อสู้ถือเคียวเอาไว้เฉยๆพ่อเดินเข้ามาโดนฟันเองพันนานาเพ้อเจ้อเพราะฤทธิ์ยา อันนี้ผมผมถือเคียวแล้วก็บาดบาดท้องพ่อเฉยครับแต่พ่อมีชีวิตอยู่ครับ แล้วเราทำไปเพราะอะไรเรา ทำทำไมพ่ออย่างนั้น พ่อพ่อหนังติ๊กแล้วยิงผมครับ ทะเลาะอะไรกันตอนนั้น ทะเลาะเรื่องน้ำแบบแบบ
นายเอเพื่อนสนิทคนร้ายเปิดใจกับไทยรัฐทีวีคบหาเป็นเพื่อนกับรณชัยมาตั้งแต่เด็ก
เขาเป็นคนเงียบนิ่งไม่ค่อยสูงสิงกับใครตกใจที่มารู้ว่าฆ่าพ่อตายแบบนี้
เขาก็เงียบอย่างเดียวอะพี่คือคุยอะไรก็เงียบยิ้มอย่างเดียวไม่ค่อยได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครนะ
อืม เราคิดแล้วไอ้ไอ้ไอ้แล้วเราเคยเห็นไหมที่แบบเขาควงเคียวอะ ไม่

ปกติแตงโมเขาก็จะอยู่ในขนำนั้น
ใช่อยู่ที่ขนำที่เขาอยู่นั่นแหละ
ศพผู้ตายญาตินำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
คดีนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ชาวบ้าน
หลายคนเห็นใจครอบครัวเหยื่อคมมีดเพราะรู้ว่าคนเป็นลูกติดยาบ้ามานมนาน
ขณะที่พ่อแม่ก็พยายามอยู่ร่วมชายคาเดียวกับลูก
หวังว่าคงจะเลิกยาได้สักวัน
จนกระทั่งวันแห่งหายนะ
เพราะฤทธิ์ยาเสพติดเวียนมาถึง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน